ก็มีการยื่นหนังสือขอลาออกจากราชการตำรวจแล้ว

เบนซ์เดมอนอีกจุดหนึ่งพบของกลางอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะฮะทีนี้ไปดูความคืบหน้าไล่เลียงกันแบบนี้ครับท่านพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะนำกำลังพร้อมหมายสารไปค้นโกดังแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีเป็นการขยายผลครั้งที่ห้าหลังจากแกะรอยจากข้อมูลที่

สอบประคำของตำรวจวันนี้มีตำรวจระดับรองผู้บังคับการผู้กำกับการร่วมสอบสวนด้วยหลังจากสอบกันไปร่วมชั่วโมงครับโฆษกสอทออกมาเปิดเผยบอกว่าผู้กองไบรท์เนี่ยให้ปากคำในฐานะพยาน
ซึ่งก็เป็นการให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่ผู้กองไร้ต้องถูกตรวจสอบเส้นทางทางการเงินด้วย
เนื่องจากว่ามีความใกล้ชิดกับผู้ต้องหาครับ
ในเรื่องของประเด็นที่ที่พนักงานสอบสวน
จะต้องสอบปากคำเพื่อประโยชน์ในทางคดี
ครับก็คือผมว่าจริงเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวน
ไรนะครับพนักงานสอบสวนก็มีมีแนวทางในการตั้งคำถามอยู่แล้วนะ
ครับมีจะมีความเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะครับส่วน

ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมด
ฝ่ายสืบสวนก็ดำเนินการต่อไปใน
ถ้าสุดท้ายแล้วจากการสืบสวนและการสอบสวน
พบว่ามีความเชื่อมโยงกับเว็บพนัน
ก็ต้องดำเนินการโดยที่ไม่ไม่ไม่ไม่ละเว้น
จริงๆก่อนผู้กองไบรท์เดินทางมาเข้าสู่กระบวนการสอบสวนมีการไปยื่นหนังสือขอออกจากราชการนะครับ โดยยื่นผ่านสารวัตรฝ่ายตมขาออกไปแล้วซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาตามสายงานโดยตรงในเนื้อหาระบุแบบนี้ครับ คืออย่างนี้นะฮะในเรื่องของประเด็น ที่ค่ะ
ข้าพเจ้าร้อยตำรวจเอกคุณากรเริ่มรับราชการ

มีความประสงค์ขอออกจากราชการ
เนื่องจากต้องดูแลบีดาชราภาพ
แล้วก็ยื่นหนังสือลงวันที่คือวันนี้นะครับ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ

ต้องมีขั้นตอนในการพิจารณาสามสิบวันตามกระบวนการนะครับ

ผู้กองร้อยเองก็รีบเดินทางกลับทันที

สื่อมวลชนผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดักรอเพื่อถาม

เอาเป็นว่าไม่ได้คำตอบอะไรจากปากของผู้กองไร้
นักข่าวพยายามถามแต่ว่าก็ไม่พูดอะไรเลย